มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้แต่ละพักก็จะคึกคัก
เพราะว่าผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ต้องเป็นสมาชิกพักการเมือง เก้าสิบ วัน

ดังนั้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้

พักที่คึกคักมากคึกคักมาต่อเนื่องหลายวันแล้วนะคะ
ในช่วงหลังนี้ก็คือพักพลังประชารัฐ
มีอดีตสมาชิกพักเพื่อไทยเนี่ย

วันนี้มีกลุ่มอดีตสอสอของพักเพื่อไทย
สมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐคึกคัก

แล้วว่าให้รอดูวันนี้เดี๋ยวนายวราเทพจะมา

สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการ

ก็มีนายเดชนัทวิทย์เตริยาพิรม

เพิ่งที่จะลาออกในช่วงเช้าก็มาสมัคร

นายฐานิตเทียนทองหลานชายนายสนเทียนทอง
ประธานที่ปรึกษาพักเพื่อไทยก็ย้ายมาพักนี้
หัวหน้าพักพลังประชารัฐนายอุตมะสวนายนก็บอกว่า
การที่มีนักการเมืองต่างคั่วหลายคนมาสมัครเป็นสมาชิกพักเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีข้อแลกเปลี่ยนทางคดีอย่างที่หลายฝ่ายสงสัยนะคะ
ส่วนเหตุผลที่บุตรชายของนายบุญทรงตัดสินใจลาออกจากพักเพื่อไทย
เพราะว่าทนายความของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายก
ให้ข่าวโจมตีพ่อของเขามาตลอดก็ตัดสินใจปรึกษากับนายสุริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินผู้ใหญ่ที่พ่อให้ความเคารพก็เลยตัดสินใจนะฮะ ท่านบุญทรงเนี่ย เป็น อยู่ทุกวันนี้คงไม่ต้องตอบก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะฮะ ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วทุกวันนี้ก็ การที่
ช่วยเหลือเนี่ยกลับโดน การมาขี่ซ้ำนะฮะผมก็เอ๊ะ ก็ไปถามท่านว่าเราจะเอายังไงกันดีหรือว่า ถ้าดูมัน โหดร้ายเนี่ย ให้ผม
พักไหม ก็ท่านก็ตอบว่า ที่เหลือต่อไปนี้ ให้เป็นการตัดสินใจ ของผม
ล้วน เพราะว่าท่านบอกว่าชีวิตการเมืองของท่านมันจบไปแล้ว
หากจะมีท่านใดมาไม่ว่าจะเป็นท่านไหนเนี่ยไม่มีการต่อรองอะไรเช่นนั้นทั้งนั้น
มีพูดอย่างเดียวคือมาร่วมอุดมการกันใช่ไหม
ที่เกี่ยวพันมาไม่มีเด็ดขาดนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่แนวทางของพรรคเรา
ด้านของพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ก็เห็นว่าปรากฏการณ์ที่สมาชิกเพื่อไทยนั้นลาออก
เป็นธรรมชาติของวันใกล้เลือกตั้งครับ
ซึ่งหลายคนมีความจำเป็นที่น่าสนใจน่าเห็นใจด้วย
แต่ว่าทำนองเดียวกันพักเพื่อไทยเองก็ไม่ได้มีแต่คนนอก
ก็มีคนที่อยากมามากมายเหมือนกันนะครับ
ส่วนทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ให้สัมภาษณ์ถึงนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
จะมาสมัครเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์นะคะ
คุณอภิษฎบอกว่าไม่รู้ว่าติดต่อใครไว้ ครับ
แต่ก็ยินดีต้อนรับเพราะว่าจริงแล้ว
นายสมชัยเนี่ยเขาโพสต์ในโซเชียลนะคะว่าจะไปเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
คุณอภิษฎก็เลยบอกว่าไม่รู้ติดต่อใครไว้แต่ก็ยินดีต้อนรับแหละ
เรื่องต้นก็คงให้มาสมัครก่อนแล้วค่อยพูดคุยกันว่า
มีบทบาทในส่วนไหนในพักได้บ้างนะคะ